ชัยภูมิเพราะว่าที่นี่เขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการปลูกผักสลิดขายสร้างรายได้
มันมีด้วยเหรอผักสลิดมันมีแต่ปลาสลิดนะ
ใช่แต่อันนี้เป็นผักสลิดไง

บางคนอาจจะไม่รู้จักเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ
ที่โรงเรียนภูแลนคาวิทยายนตั้งอยู่ที่บ้านโป่งขุนเพชรตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ
มาที่นี่คุณจะได้พบกับผู้อำนวยการโรงเรียนก่อนค่ะ
คุณสุรชัยศรีจาดนะคะผู้ที่พลิกวิกฤต ให้ กลายมาเป็นโอกาส เต็มแล้ว สิ
สร้างรายได้สู่โรงเรียนและนักเรียนค่ะ
นี่เลยค่ะคือท่านผอก็บอกว่าเขานำพื้นที่ว่างในโรงเรียนกว่าหนึ่งไร่
มาทำเป็นพื้นที่เพาะปลูกพืชผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์ทางการเกษตร
รวมไปถึงปลูกผักชนิดเมื่อกี้ที่เราเห็นไปก็คือผักสลิดด้วย
จริงมีหลายอย่างคุณเห็นไหม แนวคิดทั้งหมดนี้
ผู้อำนวยการสุรชัยนำโครงการส่งเสริมการเรียนรู้
กับหลักการเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ร่วมกันนะคะ
ก็แบ่งพื้นที่ในโรงเรียนปลูกพืชผักสวนครัวมากมายหลากหลายชนิด
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งแบ่งเอาไว้เลี้ยงสัตว์อย่างเช่นไก่ปลากุ้งฝอยแล้วก็กบ
นี่ ใช่แล้ว ค่ะแต่ว่าสวนแห่งนี้อย่างที่บอกว่ามีอีกหนึ่งผลผลิตที่ขายดีและเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงกัน กบอบอบอะนะ อุ๊ย
นั่นก็คือเจ้าผักสลิดพืชผักเป็นพืชพื้นบ้านที่คนนิยมบริโภคกัน
ผักสลิดเนี่ย ดิฉันไปหา ข้อมูลมามันก็ คือเจ้าเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ครับตัดบอก ตีกัน
ดอกขจร ถูกต้อง โอ้มันเหมือนกันเลย
ใช่แล้วก็คือดอกขจรชนิดเดียวกันนะคะ
ชนิดนี้สามารถเก็บขายสร้างรายได้วันละนะ หนึ่งพัน จนถึง สองพัน บาท
ทางโรงเรียนจะเก็บดอกสลิดขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ส่วนกิ่งของดอกสลิดก็ขายได้ราคาต้นละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท
เดือนนึงเนี่ยนะคะทำรายได้จากการเก็บผลผลิตในสวนแห่งนี้ขายได้ประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทเลยคุณ

สุดยอดจริงซึ่งเงินที่ได้ก็จะนำมาเป็น รายได้ให้แก่นักเรียน ที่ร่วม โครงการ ที่ดูแล สวนนะ นี่ก็ เก็บมาแล้วก็จะมาใส่ ถุงชั่งกิโลถุงละกิโล อ๋อ
น้องเขาจะมีรายได้เล็กน้อยเป็นอาชีพเสริม
และส่วนหนึ่งก็จะแบ่งมาใช้เป็นงบในการพัฒนาโรงเรียนด้วยนะคะ
ใครสนใจอยากจะซื้อดอกสลิดดอกขจรต่างเหล่านี้รวมไปถึงผลผลิตอื่นของทางโรงเรียนนะคะ
ติดต่อไปได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้จ้า
อุดหนุนน้องนักเรียนให้เขามีรายได้กันหน่อยเป็นกำลังใจนะคะ
บอกให้ที่บ้านผมชอบทำมากเลยนะคุณแม่ทำแกงจืดดอกสลิด

ดอกขจรก็เนี่ยผัดไข่ผัดแบบน้ำมันหอยก็ดี
เอาไปลวกทานกับน้ำพริกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ